มีคนแจ้งมีรถประสบอุบัติเหตุแหกโค้งไปชนก่อกลางชนเสาไฟ
กู้ภัยก็ไปต้องมีคนเจ็บแต่พอไปถึงผู้ชายคนขับเอาปืนมาขู่
อย่ามายุ่งนะไม่ต้องมาช่วยนะ
แล้วก็พาตัวผู้หญิงที่ไปด้วยไปเลยคุณ
กู้ภัยก็งงอ้าวก็ผมจะมาช่วยคุณทำไมมาขู่แบบนี้
งงกันไปหมดครับนี่สุดท้ายก็ไปแงะดูซิเออมันมีอะไร

มันมีอะไรคุณเห็นอะไร

กู้ภัยมูลนิธิสยามรมใจปู่อินอำเภอร่อนพิบูรณ์ที่นครศรีธรรมราช
รับแจ้งเหตุตอนแรกมีคนโทรไปนี่รถเก่งคันนี้มาช่วยกันหน่อย
แห่โค้งไปชนเกาะกลางถนนไปชนกับเสาไฟ
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นอุบัติเหตุธรรมดาหรือเปล่าไง ก็ใช่ไง
นะฮะแต่ว่าเหตุการณ์ตามภาพเนี้ย
มันเกิดหลังเหตุการณ์ที่ผู้ชายมาขู่ก่อนนะ
เพราะมันแปลกก็เลยต้องไปตรวจสอบว่ามันมีอะไร
ไอ้มัดห่อไว้เนี่ยเดาเลยเดายาบ้าเลยเนี่ยอยู่ในรถใช่ไหม
ทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยฮะถ้าเกิดไม่ประสบเหตุคงจะไม่ได้เห็นหรอก
คือรถคันนี้เสียหลักไปพุ่งแหกโค้งไปชนเกยอยู่เกาะกลางแล้วก็ชนกับเสาไฟ
อันนี้คือทางโค้งเขาเรียกว่าทางด้านของสามแยกสวนผักนะ

พอไปถึงเนี่ยนะกู้ภัยก็ตั้งใจจะไปช่วยเนอะ
พอไปถึงไปเจอผู้ชายคนหนึ่งแล้วมีผู้หญิงสองคนมาด้วยกัน

พอเห็นกู้ภัยอู้เขาท่าทางลุกลี้ลุกลนพิกลนะคุณผู้ชม
ก็ทำผิดไงมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่
ภัยบอกโอ้พี่เป็นยังไงบ้างรถบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าหลังพอ
พอกู้ภัยไปถึงพอไปถามผู้ชายเอาปืนขู่เลย
อย่านะอย่าเข้าไปช่วยนะไม่ต้องเข้ามายุ่งนะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมทั้งสองคนคว้าก้อนสี่เหลี่ยมสีเหลืองเหลือง
ประมาณสามสี่มัดวิ่งหนีหายไปเลย ค่ะ
ไอ้ก้อนนั้นมันคนก็เห็นก็นึกออกว่ามันคือก้อนอะไร
กู้ภัยแบบอันนี้มันไม่ใช่แล้วเลยต้องตรวจสอบในรถ
แต่ว่าตอนตรวจสอบเนี่ยชายหญิงคู่นั้นหนีหายไปแล้วนะ
ก็ไปแงะดูไปตรวจสอบอ่าไปเจออีกหลายห่อฮะสามห่อสามมัดด้วยกันอยู่เนี่ย
ฝาประตูเนี่ย เดี๋ยวนะพอเปิดประตูรถมาจะเจอจะเจอด้านข้าง
แล้วคือเขาแงะแล้วเขาก็เอาใส่ไว้ตรงนั้นเหรอ?
ใช่ เอาไปได้สามสี่มัดแล้วเหลืออยู่ในรถอีกประมาณสามสี่มัด สามมัดสามมัดนะฮะ
คือกู้ภัยบอกว่าชายหญิงคู่นั้นคล้ายกับเหมือนเขาเอาห่อที่เจอในรถไปด้วย
ก็เลยให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่ากู้ภัยไปแกล้งไปยัดยาหรือเปล่าเนอะ

เหมือนกันเหมือนกันตำรวจมาถึงกู้ภัยก็คุณตำรวจดูนะผมมาช่วยเขาแต่เขาทำแบบนี้นะ
ผมงัดแล้วมันเจอไอ้แบบนี้นะสุดท้ายยาบ้าที่ว่ากว่าสี่หมื่นเมตรนะครับ
มีปืนจุดสามห้าเจ็ดอีกสี่มีกระสุนปืนอีกสี่สิบนัดนะครับ ซุกอยู่ นะฮะที่เก็บของนี่แหละ นะฮะก็ค่ะ ตรงนี้แหละเออ
ทุกอย่างก็ยึดไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำไปตรวจสอบที่สพร่อนพิบูรณ์ต่อ
คุณคิดว่าอยู่ในรถสี่หมื่นเมตรและที่เอาไปได้อีกอะอีก
พอกันผมว่าเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะเป็นแสนเม็ดไหม
ก็นั่นน่ะสิ นะฮะน่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ
หน้าไปที่อำเภอทุ่งสงศ์แต่ว่าระหว่างทางขี่มาเร็วขับ
เสียหลักไปพุ่งเกยกับเกาะกลางไปชนกับเสาไฟไปต่อไม่ได้ก็เลยจะพา
กันหนีแล้วครับแต่ว่าเพราะเอ้ยมีคนไปแจ้งกู้ภัยมาเห็นซะก่อนไง
ก็เลยเอาไปแค่บางส่วนแล้วก็ทิ้งไว้ในรถเพียงบางส่วนเท่านั้น
ท่านพันตำรวจเอกสุทัศน์นะสงสยมนะท่านผู้กำกับการสภ.ร่อนพิบูลบอกว่า
คนขับเนี่ยนะพฤติกรรมแบบนี้นะ ตรวจสอบเบื้องต้นน่าจะพัวพันกับเรื่องของคดียาเสพติดหลายคดี
ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่เดี๋ยวจะออกหมายเรียกเจ้าของรถเนี่ยมาสอบสวน
ถ้าไม่มาก็จะเป็นการออกหมายจับต่อไปแต่ว่าหลักฐานที่เจอมันชัดเจนว่ามันมียาเสพติด
สี่มัดมีกระสุนปืนอีกแล้วที่ตัวของคนขับที่หนีไปก็มีอีกหลายมัดเหมือนกัน
เสร็จแล้วน่าจะเป็นแสนเม็ดเหมือนกันนะครับในคดีนี้